ไปดูเหตุการณ์ที่วัยรุ่นจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ใช้ก้อนหินปลาใส่รถโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
หลังเกิดคำเหม็นกันขณะที่ชมคอนเสิร์ตในสวนสัตว์ขอนแก่นค่ะ
ตำรวจภูธรเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นเข้าควบคุมตัววัยรุ่นอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี สองคน
หลังลงมือก่อเหตุใช้ก้อนหินปาใส่รถโรงเรียน พิชยบัณฑิตสอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีกระจกบาดหนึ่งคน
นายวิเชียนแก้มสุวรรณคนขับรถนักเรียนเล่าว่าช่วงเช้าได้รับนักเรียนมาเที่ยวสวนสัตว์จังหวัดขอนแก่น
จากนั้นนักเรียนได้ชมคอนเสิร์ตศิลปินลูกทุ่งชื่อดัง
ระหว่างที่ชมการแสดงนั้นมีวัยรุ่นเจ้าถิ่นพยายามที่จะหาเรื่องตลอด
และเมื่อคอนเสิร์ตจบลงก็ขับรถนำนักเรียนประมาณ หนึ่งร้อย คนกลับจังหวัดอุดรธานี

เมื่อมาถึงทางข้ามรถไฟบ้านป่าพร้าวตำบลเขาสวนกวาง
มีวัยรุ่นจอดรถจักรยานยนต์บริเวณสามแยก
และหนึ่งในสองก็ได้ใช้ก้อนหินปลาใส่รถที่ขับมาทำให้กระจกรถแตก
จากนั้นได้แจ้งตำรวจ ขณะที่นักเรียนส่วนหนึ่งวิ่งไล่จนตำรวจมาถึงเกิดจุดเกิดเหตุและควบคุมตัวได้ในที่สุด จากนั้นตำรวจได้

สวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนรถที่เสียหายก็ได้ให้โรงเรียนนั้นแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
ค่ะ